คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูเรื่องของหมายจับเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนแล้วกันนะคะ
เป็นหมายจับล่าสุดกับคดีของคุณตังโมค่ะ
เป็นหมายจับคุณแซนวิสาพัฒน์
ในข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของความประมาท
มีหลายเหตุผลนะคะที่รับรองว่าคุณแซนเนี่ยประมาทในช่วงเวลานั้น
จนทำให้คุณแตงโมเสียชีวิต
ทีนี้เขามองว่าแล้วคุณแซนจะเข้ามอบตัวเมื่อไหร่
คุณแซนจะเข้ามอบตัวคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการเข้ามอบตัววันนี้นะคะ

เพราะว่ามีข่าวมาทางโลกออนไลน์
กระทั่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีโทรไปสอบถาม
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิต
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่หนึ่ง

บอกว่าสารจังหวัดนนทบุรีอนุมัติหมายจับแซน
หรือนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
โดยทางพนักงานสอบสวนติดต่อไปหาแซน
เพื่อที่จะให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
และยื่นขอประกันตัวตามขั้นตอน
พันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ระบุว่าแซนกระทำการประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งสาเหตุที่ออกหมายจับเพราะแซนเป็นบุคคลที่อยู่ท้ายเรือ
รายงานแจ้งว่าตำรวจระบุพฤติการของแซนดังนี้นะคะ
พฤติการไหนที่สนับสนุนจนนำมาสู่การออกหมายจับ
ข้อแรกค่ะแซนนั่งอยู่ท้ายเรือใกล้กับจุดแตงโมที่นั่งอยู่มากที่สุด
ขณะที่เกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
ถัดมาแซนรับรู้และเห็นเหตุการณ์ขณะที่แตงโม
เดินไปท้ายเรือมากกว่าบุคคลอื่น
ตามคำให้การขณะที่แตงโมนั่งปัสสาวะอยู่ที่ท้ายเรือ
จับขาแซนทั้งสองข้าง
แต่แซนกลับไม่ได้ใส่ใจหรือแสดงทีท่าระมัดระวังความปลอดภัยให้กับแตงโม
เล่นโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา
ข้อที่สี่ค่ะระหว่างที่แตงโมตกน้ำ
แซนไม่ได้ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ตามที่มนุษย์พึงกระทำต่อกัน
นี่คือสี่เหตุผลของการนำมาสู่ออกหมายจับ
บอกว่าแซนประสานขอมอบตัวพนักงานสอบสวนวันนี้
และทันทีที่แซนเข้ามอบตัวตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนนทบุรีทันที
โดยให้แซนไปยื่นขอประกันตัวที่ศาลค่ะ
โดยทางตำรวจจะไม่ยื่นคัดค้านการขอประกันตัวด้วยค่ะ